มียุทธการทลายรังมาเก๊าแปดแปด
ก็คือเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์นะครับ
หลังจากนั้นก็จับกลุ่มหนึ่งในผู้ต้องหาตามหมายจับได้
มี สิบสาม หมายจับ แต่ว่าตำรวจยังไม่บอกรายละเอียดนะครับ
หนึ่งในสิบสามหมายจับเนี่ยก็คือตัวของนายซิโก้
ไปตรวจค้นที่บ้านเขาย่านปักเกร็ดนะแต่ไม่เจอตัวไปจับได้ที่นู่นคอนโด
รองผู้การไซเบอร์เมื่อวานนี้ก็สอบปากคำด้วยตัวเอง
ปรากฏว่าหลังจากที่คุมตัวมาตอนแรกให้การภาคเศษ
แต่สุดท้ายเห็นว่าเจ้าตัวปฏิเสธนะครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นแค่นักเล่นพนันไม่ได้เกี่ยวข้อง
คือก็เล่นพนันหมดเงินหลักหมื่นหลักแสน
ตั้งแต่เรียนจบก็เล่นมาประมาณสัก สี่ห้า ปีแล้ว
แล้วพอถามต่อเกี่ยวกับความสัมพันธ์รู้จักกับสี่พี่น้องบอใบไม้ไหมที่เป็นข่าว

ทีนี้เมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยแฟนสาวของนายซิโก้เนี่ย
ก็เอาเสื้อผ้าน้ำดื่มอาหารไปเยี่ยมนะครับ
แล้วก็บอกเหมือนกันว่าคือดูแล้วเหมือนกับแฟนหนูก็กังวล

ใดๆก็ตามแฟนสาวของนายซิโก้ก็ยังคงเชื่อมั่นในตัวของนายซิโก้นะครับ
ในวันนี้เนี่ยคุมตัวไปฝากขังผลัดแรกสิบสองวัน
ท้ายคำร้องคัดค้านประกันตัวเกรงว่าจะหลบหนีนะฮะ

มานานยังจ๊ะ เล่นมานานยังจ๊ะซิโก้ เออตั้งแต่เรียนจบ เรียนจบเลยหลายปียังห้าปีได้ไหม อยากบอกอะไรถึงคนเล่นพนันมั้งคะ ไม่เลิกครับ เนี่ยฮะประโยคสุดท้ายที่เขาบอกคือให้เลิก

ไม่ได้ทำผิดกับที่เขาถูกแจ้งข้อหาแล้วก็ถูกหมายจับ

เดี๋ยวจะมีการค้นหาปฏิบัติการอีกสี่ครั้ง
และรายชื่อผู้ต้องหาตามหมายจับจะทยอยออกมาเรื่อยๆ